อีกหนึ่งความต่อเนื่องในการกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
แน่นอนนักท่องเที่ยวจีนมาบ้านเราเยอะเป็นอันดับหนึ่งเลย
เพราะฉะนั้นเป็นการอำนวยความสะดวกสบาย
ต่อไปนี้นักท่องเที่ยวสมมุติถ้าจะแวะเข้าเซเว่นซื้อของ

หมายถึงว่ารับชำระเงินจากนักท่องเที่ยวชาวจีน
เพียงใช้แอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถือ

เนื่องจากที่ผ่านมานักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาในประเทศไทย
มักจะเกิดปัญหาเรื่องการชำระเงินเมื่อต้องซื้อสินค้า
ส่งผลดีต่อธุรกิจขนาดย่อมที่จำหน่ายสินค้ายอดนิยมของชาวจีนในร้านเซเว่น
อย่างยาดม ยาอม ครีมบำรุงผิว และขนม
ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่นะครับของการให้บริการในการชำระเงิน
ที่เป็นผู้ให้บริการอันดับหนึ่งของประเทศจีนนะครับ
โดยนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยเรานะครับ
มาซื้อสินค้าและบริการต่างๆในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเรา
ที่มีอยู่มากกว่า เก้าพันห้าร้อย แห่งทั่วประเทศไทยได้
ก็จะเป็นอาการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน
ที่เดินทางมา จับจ่ายใช้สอยและก็ใช้บริการในประเทศไทยเรา
ให้ได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
เราก็หวังว่าด้วยบริการความร่วมมืออันนี้นะครับ
จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยส่งเสริม
และสนับสนุนการท่องเที่ยวของประเทศไทยเรา
เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปครับ
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจีนจะรู้ขั้นตอนการใช้งานอยู่แล้ว
ในการซื้อสินค้านักท่องเที่ยวผู้ใช้บริการ
ในแอปพลิเคชันนั้นก็จะเลือก การใช้จ่ายว่าจะมีเงินเท่าไหร่นะครับ
หลังจากใช้บริการพนักงานของร้านก็จะทำการสแกนบาร์โค้ดนะครับ
จำนวนเงินก็จะถูกตัดตามมูลค่า
โดยอัตราแลกเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนจากเงินสกุลหยวนมาเป็นสกุลบาท
จากสถิติของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
พบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อย
มีมากกว่า ยี่สิบเก้า ล้านคน
เฉพาะนักท่องเที่ยวจีนอยู่ที่ เจ็ดล้านเก้าแสน คน
หรือคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ด ของนักท่องเที่ยวทั้งหมด
และมีการเติบโตขึ้นร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดจากปีก่อน
สำหรับแอปพลิเคชัน Alipay เป็นผู้นำทางด้านระบบการรับชำระสินค้าและบริการ
ปัจจุบันมีผู้ใช้งานลงทะเบียนกว่า สี่ร้อย ล้านคน
และเป็นพันธมิตรกับสถาบันการเงินกว่า สองร้อย แห่ง
สามารถชำระเงิน ซื้อสินค้าผ่านออนไลน์ โอนเงิน และชำระค่าสาธารณูปโภค